เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
สามบริษัทยักษ์ใหญ่มีการผนึกกำลังกันในการจัดงานรักสุขภาพรักโลกนะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานที่ให้ช็อปชิมในงาน
ได้มีการผนึกกำลังกัน สาม บริษัทยักษ์ใหญ่ เพื่อเป็นการส่งเสริมและตอกย้ำไลฟ์สไตล์ของกลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่
ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน
โดยให้ความสำคัญ สาม เรื่องหลักๆ ได้แก่ ความยั่งยืนด้านสุขภาพ ความยั่งยืนด้านอาหาร
และความยั่งยืนด้านการอยู่อาศัยนะคะ ภายในงานค่ะพบกิจกรรมมากมายนะคะ
อาทิเช่นการแบ่งปันความรู้ด้านอาหาร plant-based และก็สินค้า plant-based กว่า หนึ่งพัน รายการ
กิจกรรมเวิร์กช็อปในการทำอาหารนะคะ สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของกลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง รวมไปถึงการชวนพันธมิตรพลังงานสะอาด
ร่วมติดตั้งสถานีชาร์จรถ แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการทดแทนการใช้ไฟฟ้าอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ
เมื่อพูดถึงความยั่งยืนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็การใส่ใจสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งความหวังของความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้นะคะ
คืนวันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน สิบสอง เชื่อว่าหลายคนไปลอยกระทงตามสถานที่ต่างๆ แม่น้ำลำคลอง หรือบางคนอาจจะอยากลดปริมาณขยะในแม่น้ำมีการลอยกระทงทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ แต่คุณผู้ชมคะลอยกระทงคืนนี้กันแล้ว อย่าลืมที่จะจัดการขยะกระทงที่เกิดขึ้นหลังคืนลอยกระทงด้วยนะคะ เพราะว่ารุ่งเช้ามาก็จะเห็นว่ากระทง
เหล่านี้กลายเป็นขยะลอยตามแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เมื่อก่อนนะคะ เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของขยะจากวัสดุในการทำกระทง เป็นปัญหาในด้านมลภาวะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้โฟมในการทำกระทง ย่อยสลายได้ยาก แล้วก็สร้างมลพิษให้กับแม่น้ำด้วย แต่ปัจจุบันค่ะด้วยเทรนด์การรักโลก รักสุขภาพ แล้วก็เทรนด์ในการใส่ใจสิ่งแวดล้อมทำให้ทุกคนเข้าใจปัญหานี้เป็นอย่างดี แล้วก็หันมาใช้

หรือว่าสิ่งปฏิกูลในแหล่งน้ำมีการรณรงค์ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแหล่งน้ำเพื่อไม่ให้กระทบต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำหรือว่าสองริมฝั่งแม่น้ำลำคลองนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะนอกจากการไม่เมาไม่เก็บไม่ปล่อยเด็กลำพังแล้ว
หลังลอยกระทงอย่าลืมที่จะช่วยกันจัดการขยะอย่างเหมาะสม
ตลอดจนการดูแลแม่น้ำลำคลองนะคะ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมในอนาคตค่ะ